ริมถนนเด็กอาชีวะ

สถานพินิษฐ์ที่โคราชไปดูกันหน่อยค่ะ

ในสถานพินิษฐ์เด็กที่ทำผิดมีคดีแล้วมาอยู่รวม
เมื่อวานข่าวใหญ่เมื่อวานข่าวใหญ่คุมได้ยังเนี่ยคุม
นี่แหละก็เหตุการณ์จราจนที่พี่เบิร์ตว่า

ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพโพกลาง
พร้อมด้วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งได้รับการประสาน
จากเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขตสาม
บอกว่ามีกลุ่มเยาวชนชายก่อเหตุจราจน
หอกักบริเวณแล้วก็กลัวไง

ขอกำลังสนับสนุนหน่อยมาควบคุมสถานการณ์
ทีนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกเนี่ยเปิดเผยแบบนี้นะ
แต่เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายของวันศุกร์แล้ว

เอาเหล็กแหลมอะเฮ้ยเอาเหล็กแหลมจากไหน

เอามาเป็นอาวุธในการแทงกันเจ็บไปสี่ราย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนเลย

ทีนี้หัวโจกที่ว่าต้องเอาไปขังเดี่ยว
แล้วฝ่ายหัวโจกที่โดนขังเนี่ยไม่พอใจสิ
พากันก่อเหตุจลาจลเรียกร้องให้ปล่อยตัว
เหมือนกับหัวหน้าแก๊งเราโดนจับโดนไปขังเดี่ยว
อ้าวเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกร้องให้ปล่อยตัว
ทีนี้ เจ้าหน้าที่ค่ะ
เขาก็มีการสนที่กำลังกันหลายฝ่ายเลย
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากเรือนจำคลองไผ่

เข้าไปปราบเหตุความวุ่นวายภายในสถานพินิจนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างคุณอนุทิน สั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ใช้แนวทางเลยนะ ปรณีประนอมในการแก้ปัญหา แต่ว่าต้องเน้นย้ำเรื่องการพูดคุย
แล้วต้องให้เจ้าหน้าที่ระวังด้วยอย่าให้มีการลงโทษด้วยการทำร้ายร่างกาย
โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็กำชับให้ใช้ความเข้าใจในการแก้ไขปัญหา
คุณอนุทินบอกแบบนี้นึกซะว่าเด็กกลุ่มนี้เขาเป็นลูกเป็นหลาน
จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาระยะยาวอันนี้คือสิ่งที่คุณอนุทินมอบหมาย
และต่อมานะคะเจ้าหน้าที่เขาก็สามารถใช้กำลังเข้าไปควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดค่ะ
ซึ่งมีการคุมตัวเยาวชนที่ก่อจราจนรวมแล้ว
รายไปคุมขังที่เรือนจำคลองไผ่เป็นการชั่วคราวก่อน
แล้วก็มีการปูพรมตรวจค้นอาวุธภายในหอกักบริเวณเพื่อป้องกันเหตุที่เกิดขึ้น
เพราะเดี๋ยวต้องมีการสอบแหละว่าเหล็ก แหลมที่ใช้มาเป็นอาวุธใน การแทงกัน อืม นั่นน่ะสิ
คือเอาไปได้ยังไงเอาเข้าไปได้ยังไงหรือว่าหามาจากไหนในนั้นนะคะ